คุณผู้ชมครับวันนี้สสเต้มงคลกิจฮะ
โพสต์เฟซบุ๊กโอ้โหคนตาโตกันหมดเลย
เพราะว่าข้อความที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะ
ไม่ธรรมดาจริงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
นายมง คลกิจสุขสินธารานนท์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโอ้โ ฮ
ไม่รู้ไม่ทราบยังไม่เห็นข่าวแล้วก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐด้วย

กับคนปล่อยข่าวหรือเปล่านะฮะร้อยเอกธรรมนัฐตอบว่าอะไร

บอกสสเต้เขาก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายต่อผมนี่
ส่วนเรื่องนี้จะมีมูลหรือไม่นู่นไปถามสสเต้ดู
เมื่อถามว่าหากกระแสข่าวนี้มันเป็นความจริง
แสดงว่าร้อยเอกธรรมนัฐกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยขัดแย้งกันจริงไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐตอบว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้คุยกับท่านนายก
และพูดเสมอว่าทุกอย่างอยู่ที่หัวหน้าพักว่าจะให้นโยบายอย่างไร
แต่ก็ขึ้นอยู่กับเอกสิทธิ์สอสอแต่ละคนว่าจะตัดสินใจอย่างไร
โอ้โหคำพูดแบบนี้มีนัยยะทางการเมืองนะครับ

คือเอกสิทธิ์แบบนี้มันครอบงำกันไม่ได้
ตัวร้อยเอกธรรมนัฐเชื่อว่ากว่าแต่ละคนจะมาเป็นสอสอ
ต้องผ่านอะไรมาเยอะทั้งองค์ความรู้และประสบการณ์ชีวิต
เชื่อว่าวิถีชีวิตของนักการเมือง ประชาชนจะเลือกหรือไม่ในสมัยหน้า
ก็อยู่ที่ พฤติกรรมของ สส ว่า จะดูแล ประชาชนหรือ เปล่าฮะ โอ้ โห นะครับอันนี้คือความ ปลอดภัยที่ทางกระทรวง ได้ ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ ผม ผม เห็นใจนะ ไม่เห็น ยังไม่ทราบครับ คุณเต้โพสต์นะคะสสเต้โพสต์ว่าอ๋อ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนี่จะดำเนินการเอาผิดอะไรกับคนที่ปล่อยข่าวไหมครับ คือ เต้เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรกับผม

ไปสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะถึงข้อเท็จจริงจริงหรือเปล่า
นะฮะท่านนายกตอบว่าเชื่อมันเหรอ
นี่นะฮะท่านนายกตอบแบบนี้ครับ
ค่ะ